โอ้โหไทยแลนด์
เหนือใต้ออกตก
จังหวัดบนพื้นแผ่นดินกว่า ห้าแสนตารางกิโลเมตร
ที่รวมกันแล้วเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่ให้น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา

และออกไปค้นพบความเป็นไทยที่คุณไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โห ไทยแลนด์

แดนดันัยสมุทรขจรครับ

ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของประเทศไทยเนี่ย

โหไทยแลนด์
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดน้องใหม่

สถานที่ที่ทำให้คุณโอ้โหที่บึงกาฬ
ก็คือสถานที่ที่มีความมหัศจรรย์

จังหวัดบึงกาฬเมืองเหนือสุดของภาคอีสานแห่งนี้
มีธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่อย่างแม่น้ำโขงไหลผ่าน
มีพี่น้องชาวสปปลาวเป็นเพื่อนบ้าน
และยังมีความมหัศจรรย์อย่างสถานที่ที่แดนจะพาไปในวันนี้
นั่นก็คือ ภูทอกครับ
ภูทอกตั้งอยู่ในอำเภอศรีวิไล
เป็นภูเขาที่ตั้งอยู่ภายในวัดเจติยาคีรีวิหาร
วันนี้เรามีเจ้าถิ่นอย่างพี่พยุงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
มาเป็นคนนำทางแดนและคุณผู้ชม

จรรย์บนภูทอกแห่งนี้กันครับ

ที่จะพาเราขึ้นไปที่ภูทอกนะครับผม
ชื่อที่นี่ภูทอกเนี่ย หมายความว่าอะไรครับ
ภูทอกนี่เป็นภาษาอีสานนี่แปลว่าภูโดดเดี่ยว
จุดเด่นของภูทอกนะครับเป็นบันไดไม้นะครับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ขั้นที่ล้อมรอบภูเขาทั้ง เจ็ด ชั้นนี่นะครับ
เกิดจากแรงศรัทธานะครับที่ชาวบ้านกับหลวงปู่จวนกุลเชษโธนี่ได้ช่วยกันสร้าง
ช่วงที่ท่านมาจำพรรษานี้ประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ
กี่ท่านครับที่มาช่วยกันสร้างนี้เป็นร้อยแน่เลยใช่ไหมครับ
ประมาณนี้แหละครับ เป็นชาวบ้านในบริเวณในชุมชนแล้วก็จะมาจากลูกศิษย์มาจากกรุงเทพ ก็จะมาช่วยกันครับผม
ซึ่งขอบอกเลยนะครับ ตอนที่หลวงปู่เริ่มสร้างบันได ก็มีอุปสรรคอยู่มากมายเลย
จนสุดท้ายหลวงปู่และชาวบ้าน จึงร่วมมือร่วมใจทำกันขึ้นมาด้วยตัวเอง
โดยใช้ระยะเวลาในการสร้างขึ้นมาทั้งหมด ห้า ปีจึงเสร็จ
เมื่อก่อนหลวงปู่ท่านเป็นพระสายป่าสายกรรมฐานนะครับ ก็จะทุดงมาเรื่อยๆ
ท่านก็มาจำพรรษาอยู่ที่ชั้นล่างนะครับ
ก็เกิดนิมิตมีเทวดาที่อารักขาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
ได้ยกภูเขาลูกนี้ให้หลวงปู่ดูแล
จากนิมิตของหลวงปู่จวนกุลเชษโถในวันนั้น
ทำให้เกิดบันไดแห่งแรงศรัทธาแห่งนี้ขึ้นครับ
บันไดที่อยู่รอบภูทอกทั้งหมดมี เจ็ด ชั้นนะครับ
แต่ละชั้นก็จะมีบรรยากาศที่แตกต่างกันออกไป
อย่างชั้นที่หนึ่งถึงสอง ก็จะเดินผ่านป่าเต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่
พอเดินขึ้นมาได้ถึงชั้นที่สามก็จะมาถึงทางแยก
ถึงแล้วครับ
โอเค ครึ่งทางแล้วนะครับผมอยู่ที่ชั้น สาม จะขึ้นไปชั้น สี่
ขวาของผมกับซ้ายของผมมันมี สอง ทาง

ทางนี้จะใกล้กว่าแต่ทางนี้จะเสียวหวาดเสียวหน้าขึ้น
มาถึงภูทอกทีแล้วเราก็ต้องไปทางที่หวาดเสียวน่ากลัวที่สุดเนอะ

ผู้ชมจะต้องเลือกเส้นทางขึ้นชั้น สี่ ต่อไป
สำหรับเส้นทางที่แดนเลือกขึ้นไปชั้น
สี่ เส้นนี้จะค่อนข้างชันเป็นพิเศษครับ
แต่ถ้าใครอยากเดินแบบสบายๆ ชิลๆ

ซึ่งเหตุผลที่แดนเลือกขึ้นเส้นทางนี้

เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่วิวสวยที่สุด
งานนี้ก็เชื่อเจ้าถิ่นเขาดีกว่าครับ

ชั้นที่ สี่ นะครับผม
นี่เลยครับวิวโอ้โหสวยมาก

ถ้าจะยืนเท่ๆต้องยืนเท้านะครับผม
สวยงามเกินคำบรรยายจริงเลยครับท่านผู้ชม
แต่นอกจากวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ แล้ว
สิ่งที่ตามมาติดๆก็คือความเสียวเช่นกันครับ

ถ้ามองลอดแผ่นไม้ลงไป ก็คืออากาศโล่งๆเลยทีเดียวครับ

เพราะว่าตรงนี้คือเหวเลยใช่ไหม

จะเห็นว่าหน้าผาเนี่ยจะมีไม้เนี่ยมาปักเข้าไปเลย
คือการสร้างนะครับเสาสะพานนะครับ
ก็จะใช้เหล็กนะครับเหล็กสกัดตอกเป็นหลุมครับผม

ตอกเป็นหลุมแล้วก็พอดีกับเสาไม้
แล้วก็จะปักลงแล้วเขาจะต่อสะพานไป
ทีละ ขั้นทีละขั้นไปแล้วก็ต่อไป
แล้วก็ ปักใหม่แล้วก็ต่อไปอีก

ทำด้วยมือนะครับ ไม่ได้มีอุปกรณ์ล้ำ

โอ้
โค้ชไทยแลนด์

ก็จะเดินขึ้นบันไดไม้ไปชั้น ห้า ได้เลยครับ
ซึ่งบนชั้น ห้า ทางเดินเนี่ยก็จะเริ่มเล็กลงเล็กลง
แต่สำหรับวิวนั้นไม่เล็กตามเลยครับ

นะครับผมจะบอกว่าวิวตรงนี้สวยมากเลย
ตรงนี้จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้จะเป็นวิวลังกานะครับ
จุดตรงนี้มันจะมองเห็นภูอีกลูกหนึ่ง

อ๋อบอกบางอยู่นู้นเลยนะครับไกลเลย
รวมถึงบรรยากาศวันนี้สดชื่นมาก ๆ เลย
มีลมเย็นๆ สามารถสูด
บริสุทธิ์เข้าไปในปอดได้เต็มๆเลยครับ ถ้าเกิดเร
มองขึ้นไปที่ชั้นหกเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีจุดที่อยู่ระหว่างเหวใช่ไหมครับ จะไม่มีอะไรยึดไม้เลย โครงสร้างไม้เนี่ยจะต่อกันครับ ยึดคล้ายๆกับใยแมงมุมนะครับ

ก็จะขึ้นดูสำรวจอาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะครับ
ก็จะมาเปลี่ยนไม้ตรงไหนมันชำรุด

สังเกตดูว่ามันจะมีไม้เก่าไม้ใหม่สลับกัน
ภูที่อยู่ด้านหลังเรานี่ก็จะเป็นภูทอกใหญ่นะครับ

ผมเรียกอีกชื่อหนึ่งคือภูแจ่มจำรัฐ

นอกจากที่เราจะได้วิวที่สวยมากแล้วนะครับ
ข้างหลังผมจะมีไฮไลท์นั่นก็คือจุดนี้นะครับ

จุดนี้คือพุทธวิหารครับ
คือความเชื่อของชาวบ้าน

เคยประดิษฐานของพระอรหันต์
พุทธวิหารถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์
ที่ใครมาภูทอกแล้วต้องขึ้นมาชมความสวยงาม
ความพิเศษของพุทธวิหารก็คือ
เป็นภูเขาที่แยกออกมาจากภูทอก

จะมีหินสองก้อนซ้อนทับกันอยู่
ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลย
วิธีการเข้าไปที่พุทธวิหารก็คือ

ซึ่งด้านล่างนั้นเป็นเหวลึกมากๆ
จะบอกว่าผมมองลงไปแล้วก็มีขาสั่นนิดนิดนึงนะครับ

ทางเดินก็ค่อนข้างที่จะเล็กเหมือนกันเลยนะครับ

อันนี้คือชั้นที่สูงที่สุดที่มีบันไดใช่ไหมครับครับ

คำว่าประทับใจคงใช้ไม่พอสำหรับสถานที่นี้ครับ
ภูทอกเป็นมากกว่าคำว่า มหัศจรรย์
ที่นี่แสดงให้เราเห็นถึงความพยายาม
และความตั้งใจของมนุษย์
แล้วนี่คือสถานที่ที่แดนอยากให้ผู้ชมทุกท่าน
หาโอกาสมาเยือนสักครั้งในชีวิตนะครับ
ท่านผู้ชมครับมาภูทอกเนี่ย
นอกจากที่เราจะได้วิวสวยๆ มาสูดบรรยากาศดีๆ

ถ้าเรามีความศรัทธา เรามีความพยายามนะครับ
ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยสามารถเป็นจริงได้
และที่นี่คือภูทอกบันไดแห่งแรงศรัทธา
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมาย

พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน